เรามาต่อที่เรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ
ถึงแม้ว่าคุณธนทรไม่ได้เข้าสภา
แต่ก็ยังคงไปใช้เรื่องของกีฬาเนอะ

นักข่าวก็ไปเก็บภาพไปสัมภาษณ์
ก็มีดราม่าเรื่องของวิวาทะ

ทั้งเรื่องของแฮสแท็ก

คือเขาก็หาอย่างอื่นทำเอางี้ดีกว่า
ไหนก็ไม่ได้ทำหน้าที่สอสอชั่วคราวอะนะ
ก็จะมีเนี่ยแฟนคงแฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจนะครับ
ไปร่วมแข่งขันฟุตซอลนัดกระชับมิตรปฐุมธานีกับอนาคตใหม่ครับ
ที่สนามฟุตบอลฟิลเจอร์อารีน่านะครับมีคนไปชมสักห้าร้อยกว่าคน
ก็เสร็จปุ๊บก็ไปตั้งวงนั่งพูดคุยกันแล้วก็บอกว่า
เป็นความตั้งใจของพักนะที่จะเห็นการเมืองที่สร้างสรรค์สนุกสดใสแล้วก็มีพลัง
ไม่ใช่การเมืองที่เป็นเรื่องของคนที่มีอิทธิพลย้ำว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน
อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม แม้ว่านายธนาธรนั้นจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ตาม
แต่ว่าจะตั้งใจเดินทางไปทำกิจกรรมการเมืองแบบสร้างสรรค์ทั่วประเทศเลยนะครับ
แล้วก็มีประเด็นกับล่าสุดที่มีคำว่าแฮชแท็กสอสอตลาดล่างที่สมาชิกของพรรคของเขาเนี่ย
ไปทวิตข้อความตอบโต้ทางด้านของสสปารีนาเนี่ยนะฮะ ก็ยังคงเป็นประเด็นร้อน นะครับ
ที่คุณธนทรต้องพูดพอลูกพักไปเปิดประเด็นอันนี้เอาไว้จนต้องออกมาทวิตข้อความ
ขอโทษแทนลูกพักบอกว่าในนามของหัวหน้าพักผมขอโทษแทนอดีตผู้สมัครของเรา
ที่ทวิตข้อความไม่เหมาะสมและขอเตือนใจเพื่อนชาวอนาคตใหม่ทุกคนด้วยรัก
อย่าชื่นชมตัวเองจนเกินงาม ระมัดระวังอย่ายกตนเหนือคนอื่น
อย่าไปหยาบคายต่อผู้ใดแม้เขาจะเห็นไม่ตรงกับเราก็ตาม
การเมืองต้องสร้างสรรค์เริ่มที่ตัวเราครับนี่นะฮะคุณธนาธรก็มีการโพสต์ข้อความ
เอาไว้แล้วก็มีคนทวิตเยอะติดหัวใจก็เยอะคอมเมนต์ก็เยอะทีเดียวนะครับ
เป็นสสราชบุรีของพักพลังประชารัฐ
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าตามที่ถูกกล่าวหามาหลายวันในโลกโซเชียล
บอกว่าเป็นสอสอตลาดล่างเป็นสอสอได้เพราะไปงานศพเก่ง
ตัวเองรู้สึกตกใจแต่ก็รู้สึกขอบคุณจากใจ
สำหรับคำขอโทษของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่ออกมาขอโทษแทนสอสอของพักคำขอโทษมีค่ามากและแมนมาก
แสดงให้เห็นถึงสปีริตและจิตใจที่ดีจริง
อยากจะฝากให้นายธนทรอบรมลูกทีมในทั้งในสภาและก็นอกสภา
ให้เลิกทำตัวเด็กเพราะว่าเป็นไอดอลของเยาวชน
จากนี้นางสาวปรินายังระบุด้วยว่า
การปลอมเฟสเข้าไปด่าทออย่างรุนแรงในกลุ่มราชบุรี

จะไม่ส่งอาจจะส่งผลให้พักอนาคตใหม่หาเสียงยากขึ้น
ในเขตราชบุรีก็พาดพิงนะ
พาดพิงไปว่าทางด้านของพักอนาคตใหม่
ปลอมเฟซบุ๊กแล้วก็ไปด่าเขาอีก
เขาบอกว่ามีการไปตรวจสอบแล้วแจ้งตำรวจ
นะฮะก็ว่ากันไปต้องรอตรวจสอบด้วยนะครับ
ขณะที่ความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลครับนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขา
ที่การพักพลังประชารัฐเขาบอกว่ายังไงฮะ
เขาบอกว่า ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐกำลังพยายามเดินหน้าอย่างถึงที่สุดเลยนะคะ
ที่จะให้มีการตั้งรัฐบาลโดยเร็วเพราะประชาชนคาดหวังที่จะรอดูอยู่
พลังประชารัฐเองก็อยู่ระหว่างรอการตัดสินใจของพักอื่นเหมือนกัน

ว่าเร็วนี้แหละทุกพักน่าจะชัดเจนสักที
ด้านนายุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยก็บอกนะคะว่า
การประชุมของพักเพื่อไทยก็เตรียมที่จะเสนอชื่อคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหมายเลขหนึ่งของพัก
ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการโหวตเลือกตั้ง
ขออภัยในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในอีกสองวันข้างหน้านะคะ
ซึ่งนายชูศักดิ์สิรินินแก่นำพักเพื่อไทยบอกว่า
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาชุดนี้
อาจจะจบลงด้วยการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูลก็ได้
เพราะรัฐสภาต้องพิจารณาก่อนเลยค่ะว่า
แคนดิเดตของผู้ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เพราะว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ยในฐานะที่เป็นหัวหน้าคอสช.
ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเจ้าที่อื่นของรัฐ
แล้วมันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูลหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วย
ไปต่ออีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดนะฮะก็คือทางด้านของนายอลงกรพลบุตรนะฮะ
รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
ความเห็นของประชาชนเนี่ยจะบวกหรือจะลบเนี่ยมันเสมือนเป็นกระจกเงานะ
ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาพัก
แล้วยืนยันว่าประชาธิปัตย์น้อมรับความเห็นของประชาชนทุกประเด็น
เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันเร็วขึ้น
ซึ่งนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะฮะหัวหน้าพักเอง
ก็ได้เรียกประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพักในวันนี้
เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์และก็วิสัยทัศน์ใหม่
แล้วก็จะมีการนำผลสำรวจของประชาชนไปประกอบการพิจารณาด้วย
ในฝากฝั่งของประชาธิปัตย์เองก็ต้องรอดูว่า
สุดท้ายจะตอบรับพลังประชารัฐอย่างไร
ไม่รู้ว่าเก้าอี้ของรัฐมนตรีนั้นนิ่งหรือยัง
อันนี้ก็เป็นการเมืองร้อนที่นำมาฝากกันช่วงนี้
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องจับตามเรื่องของการโหวตเลือกนายกด้วยอีกไม่กี่วัน